คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกลงมาหนักในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นเพียงการชิมลาง
ก่อนที่ในสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเราจะมีพายุพัดเข้าถึงสองลูกค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งฝนที่ตกหนักในระยะนี้นะคะเกิดจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยของเราค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักค่ะซึ่งร่องมรสุมลูกนี้นะคะ
จะพัดลงสู่ทะเลจีนใต้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
บวกกับในระยะนี้ยังคงเป็นฤดูฝนนะคะเป็นช่วงปลายฤดูฝน
เพราะฉะนั้นมรสุมฝนประจำฤดูยังคงหอบนำฝนคุณผู้ชมพัดตีขึ้นมาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ค่ะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักมากที่สุดนะคะ
คือภาคกลางตอนล่างค่ะภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันค่ะยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับน้ำทะเลหนุนสูงที่พัดเข้ามา
ลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะจะทำให้บริเวณพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมยากต่อการระบายน้ำ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ยกของขึ้นที่สูงค่ะแล้วก็เตรียมนะคะหนีน้ำท่วมคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้วางใจไม่ได้รวมถึงกรุงเทพมหานครของเราด้วยค่ะ
ส่วนในสัปดาห์หน้ายังมีพายุที่น่าจับตานั่นก็คือพายุไลออนร็อกค่ะ
แล้วก็คมปาสุค่ะเพราะว่าในระยะนี้นะคะสองพายุลูกนี้คุณผู้ชม
มีแนวโน้มพัดเข้าสู่ประเทศไทยอาจจะสร้างผลกระทบให้ประเทศไทยในทางอ้อม
ทำให้สัปดาห์หน้าเนี่ยภาคอีสานอาจจะต้องเจอฝนตกหนักได้ค่ะ
ส่วนในวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพในต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนี่เลย

นี่คือคราบน้ำมันค่ะที่ลอยอยู่ในทะเลนะคะ
รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา
คุณผู้ชมคะรัฐแคลิฟอร์เนียต้องเผชิญกับการรั่วของน้ำมัน
ครั้งใหญ่ในรอบกว่า สิบ ปี ซึ่งคาดว่า
เกิดจากท่อน้ำมันใต้ทะเลแตกออกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ